สีสันไทยรัฐเจาะประเด็นในคืนนี้
เราจะพาไปชมเรื่องราวความน่ารักของสัตว
ที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์อีกประเภทหนึ่งนะครับ

เมื่อลิงสัตว์ที่ได้ชื่อว่าไม่ยอมอยู่นิ่ง
และชอบวิ่งกระโดดไปมา
โคจรมาปะทะกับเจ้าเหมียวจอมอ้อน
ภารกิจกระตุกหนวดแมวจึงเริ่มขึ้น
ชายหนุ่มใจดีพร้อมครอบครัวได้นำไข่ไก่มาให้ลิง
ได้กินบำรุงร่างกายต้อนรับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย
และเพื่อแสดงความขอบคุณ พวกมันเลยพร้อมใจกันเฉลย
ที่มาของคำว่ากางเกงลิงให้พ่อนุ่มได้รับรู้
อ้าวน้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่วนลิงฝูงนี้ประจำการอยู่ที่วนอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัย

และเพื่อยืนยันความเป็นลิงอีสานขนาดแท้
จึงขอโชว์ลีลาจกส้มตำให้ชมแบบนี้ล่ะครับ
ปิดท้ายด้วยภาพแสนหวานของคู่ลิงจักจัก

ก็เล่นหวานออกอากาศแบบนี้
ทั้งสองคงเขินอายม้วนไปม้วนมา
อาการก็เป็นแบบนี้แหละครับ